ชัยนาฏเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
เอาท่อนไม้เนี่ยไปทุบศีรษะน้องเมียเป็นอดีตน้องเมียดีกว่า
เพราะว่าเขาเลิกกันไปแล้วแต่ว่ายังแค้นฝังใจอยู่จากเรื่องราวที่ผ่านมานะครับ
ไปทุบเขาตอนที่เขานอนหลับอยู่ไม่ทันตั้งตัวเขาเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ว่ามีคนเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ในบ้านที่ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่าในสอนามสกุลเมฆอิ่มอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนที่นอนตรงนี้นะฮะที่หน้าบ้านนะครับ
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะด้านหลังนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจชนะสูตรศพนะครับนี่คือผู้ตายนะฮะในสอเมฆอิ่มนะครับ
ที่กองไม้ที่เขาเตรียมไว้ทำฟืนเนี่ยฮะมีท่อนไม้ประดู่ยาวหนึ่งเมตรแล้วมีคราบเลือดติดอยู่เนี่ย
ทิ้งเอาไว้ท่อนหนึ่งนี่ฮะเจ้าหน้าที่คาดว่านี่คืออาวุธที่คนร้ายใช้
ก็สืบสวนจนรู้ว่าในสอเนี่ยเขามีเรื่องบาดหมางกับนายทงชัยชุมแพรอายุห้าสิบสอง
เป็นอดีตพี่เขยนะฮะ แล้วพี่เขยคนนี้เนี่ยที่เป็นอดีตแล้วเนี่ยกลับมาขออยู่ที่บ้านด้วยพักหลัง
ค่ะ วันที่ในสอเสียชีวิตหายตัวไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามจนไปเจอตัวนะครับ
นายทงชัยอดีตพี่เขยผู้ตายเนี่ยไปหลบอยู่บ้านเพื่อน คนใส่เสื้อสีเทาเนี่ยฮะ
หลบอยู่บ้านเพื่อนที่หมู่เก้าตะบนมะขามเท่า ก็คุมตัวไปสอบปากคำ
สุดท้ายนายธงชัยก็สารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงนะอ้างว่าทำไปเพราะนายสอเนี่ย
ไม่เคารพตัวเองนะไม่เคยเคารพเขาเลยตั้งแต่เป็นพี่เขย นะ อืม
เลิกกับภรรยาไปแล้วมาขออยู่ด้วยอีกสักพักนึงเนี่ยนะก็ยังไม่เคารพนะครับ
ทำให้มีเรื่องบาดหมางกันมานานแล้วนายทงชัยบอกว่าเคยโดนนายสอที่เป็นน้องเมียเนี่ย
ตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับนี่นะฮะการประ

นายทงชัยเนี่ยอ้างว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยนะฮะ

ก่อนที่ในสอจะเอามีดมาฟันเขาจนคอเนี่ยเกือบขาด

แต่ตอนนั้นก็เห็นว่าเป็นน้องเมียก็ไม่แจ้งความ

เมื่อคืนนี้เสร็จจากทำงานก่อสร้างก็ไปดื่มเหล้าบ้านเพื่อน
กลับมาที่บ้านเนี่ยเกือบตีสามเห็นในสอเนี่ยนอนอยู่
ก็เดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบนายทงชัยบอก
ก่อนจะตัดสินใจด้วยความแค้นที่เก็บสะสมมานาน
คว้าท่อนไม้ประดู่ยาวหนึ่งเมตรจากกองไม้

แล้วเอาท่อนไม้ไปเก็บที่เดิมก่อนจะหนีไปอยู่บ้านเพื่อน
ที่บอกว่าน้องทำ๑๒๓เที่ยวเนี่ยเขาทำถึงขนาดไหน

อ้ายก็เนี่ยฟันคอผมเนี่ย เนี่ย มีเหน็บ เอามีดฟัน อืม
ฟันคอผมเนี่ย สั่งฟ้องศาล
แล้ว ดีให้อภัยมัน ไปขอยก ยกฟ้อง อืมครับ ยกฟ้อง
ทางพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาไปนะครับ
ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนานะฮะ ค่ะ
โอ้โหเดินวนไปวนมาก่อนตัดสินใจด้วย
ก็คือคิดแล้วอะ นะฮะก็ยังไม่ยอมเลิกนะความคิดนะ

ก็ในสอนนี้เขามีพี่น้องเก้าคนนะฮะ
ผู้ชายสี่ผู้หญิงห้าในสอเนี่ยเป็นลูกคนที่เจ็ดยังไม่มีครอบครัวนะครับ
เราได้คุยกับ พี่สาวของผู้ตายนะครับ
ซึ่งก็คืออดีตภรรยาของผู้ต้องหานะฮะชื่อว่านางสมคิต
เธอบอกว่าเธอเคยอยู่กินกับนายทงชัยเนี่ยจนมีลูกด้วยกันสองคน
แล้วก็หย่าร้างเลิกลากันไปตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้านะ
ล่าสุดนายทงชัยผู้ต้องหาบอกว่าไม่มีงานทำมาขออาศัยอยู่ที่บ้านหน่อย
ขออยู่สักสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวจะย้ายออกแล้ว
นางสมคิตบอกว่าก็โกรธมากที่อดีตสามีเนี่ยมาทำกับน้องชายแบบนี้
น้องชายเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานนะครับต้องมาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วอดีตสามีเคยขู่ไว้ด้วยว่าจะฆ่าล้างโคตรให้หมด นะ อ่า
เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะพี่สาวของผู้ตายซึ่งเป็นอดีตภรรยาของผู้ต้องหา
แล้วก็มีลุงของผู้ตายที่เล่าให้เราฟังด้วยนะครับ
คนตายเคยมีเรื่องกันทะเลาะกันเคยฟันคอมันไงมันเจ็บ
มันบอกว่าทำมันเจ็บแล้วมันเอาไม้ทุบดูด้วยว่ามันจะเจ็บเหมือนมันบ้างไหม
ว่าอย่างนี้ว่าทุบกลัวก็ทุบไม่ตาย
ว่าทุบไม่ตายจะถามมันว่ากูทุบมึงมึงเจ็บไหมจะถามอย่างนี้
แต่ไม่รู้ว่าคนที่ทุบมาตายแล้วมันเหมาเหมาอะไอ้คนทุบเนี่ยเหมา
แต่มันกินเหล้าทุกวันเลยไม่หยุดเลยทั้งคืนมันเดินทั้งคืน
แต่ในใจก็รู้กันอยู่ว่าคงจะไม่มีใครเพราะไม่มีเรื่องกับใครเลย
น้องไม่มีเรื่องกับใครเลยในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีเรื่องกับใคร
เพราะว่ามีก็ซื้อเคยกินเขากินตลอด มีแต่คนชอบมัน
พอมันซื้อกินมันกินเหล้าหรือไงมันก็ซื้อเหล้าให้เขากินซื้อเลี้ยงเขามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
มันก็พูดกันแต่ว่าความไหนมันยังไงเราไม่รู้
เมากันเข้าไปตอนนี้ ไอ้ถุงเนี่ยเมาก็ทะเลาะกับเมียตีเมียด่าเมียอะไรนี่ก็ไปช่วยพี่สาวว่าไปห้ามอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามนะเข้านะก็ไม่ค่อยกงกันแล้วตอนหลังมันยังไงกันนี่นะมันก็เกิดจากเรื่องห้ามนี้เนี่ย อันนี้เมาผานไอ้ถุงเนี่ย
ครอบครัวบอกว่าจะมีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา สาม วันนะคะ แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดหนองน้อยในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ